พาคุณผู้ชมไปดูชีวิตของชายคนหนึ่งที่มีความบกพร่องทางสายตานะคะ
ชายคนนี้บอกว่าเขามีวันนี้ได้เพราะพระเมตตา
จากพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานทั้งทุนการศึกษา
อาหาร แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆ
ระหว่างที่ชายคนนี้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนตาบอดค่ะ
นายธีระจงกลดีวัย สามสิบเจ็ด ปี
ผู้พิการทางสายตาก็ได้นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง
มาจากบ้านพักระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร
เพื่อมาลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างศาลากลางจังหวัดชนบุรี

ตอนที่ตัวเองเรียนในโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพมหานคร
ได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระราชทานสิ่งของต่าง
ทั้งอาหารแล้วก็ของใช้ให้กับนักเรียนทุก
คนจนสำเร็จการศึกษาและมีงานทำ
ไม่มีผู้ใดในโลกนี้ที่จะเปรียบได้เท่ากับ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอีกแล้วครับ
ผมมีความรู้สึกว่าที่ผมมีทุกวันนี้
ก็เพราะพระองค์ท่านเป็นส่วนใหญ่ครับผม
จบการศึกษาได้มีอาชีพทำจนถึงทุกวันนี้ครับผม
ท่านก็ทรงช่วยเหลือสมัยที่ผมยังเรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพซึ่ง
ท่านก็ อุปถัมภ์แล้วก็คอยช่วยเหลือพระราชทานอาหาร
แล้วก็สิ่งของต่างๆคอยช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนสอนคนตาบอดมาตลอดครับผม
นายธีระยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
จากวันนี้ไปจะตั้งใจเป็นคนดี
และจะยึดถือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นธงชัยในการดำเนินชีวิตค่ะ